ทำไมต้องมาบังคับเรื่องเรื่องสีผมเพราะว่าจริงๆเด็กไม่ได้ทำสีผมไงคือมันควรจะดูออกเพราะว่าลูกชายเป็นหน้าฝรั่งมาก คืออาจจะเพื่อความเป็นระเบียบหรืออะไรแต่มันเกี่ยวกับผลเออเกี่ยวกับสมองหรือเกี่ยวกับการเรียนหนังสือ
ตรงไหน ในในเบื้องต้นความเป็นไปได้ก็อาจจะ หนึ่งครั้งต่อเทอมจะหนึ่งครั้งต่อเดือนหรือหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์มันก็มีความเป็นไปได้ครับเพียงแต่ว่า ไม่ใช่ว่าพอมาใส่ชุด private แล้วเราต้องยอมทำตรงนี้มันคงไม่ใช่เพราะต่อในในอนาคตเนี่ย งั้นเด็กๆออกมาบอกว่างั้นขอไม่เล่นกีฬาเพราะในชีวิตจริงไม่ได้เล่นกีฬา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราคุยกันต่อจากเมื่อวานนี้นะคะเพราะว่าตลอดทั้งวันเนี่ยนะคะใน Twitter ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันในแต่ละโรงเรียนแล้วก็หลายๆจังหวัดด้วยนะคะเน้นเข้าเรื่องเลยเพราะว่าวันนี้มีแขกรับเชิญหลายท่านนะคะท่านแรกถ้าคุณผู้ชมได้อ่านข่าวระหว่างวันนี้จะมีคุณแม่คนหนึ่งไปแจ้งความเพราะว่าลูกแต่งไปรเวท
เดี๋ยวเราจะได้เราจะได้คุยกันกับทางเลขาสพฐด้วยนะคะว่าวิธีปฏิบัติจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะ พรุ่งนี้เป็นต้นไปวันนี้อาจจะมารุมมาตุ้มกันหน่อยนะคะ
เริ่มจากคุณแม่ก่อนอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้

คุณแม่เล่าให้ฟังก่อนทำไมคุณแม่ต้องไปแจ้งความคะ
คือการที่ให้ลูกนั่งรอในห้องประชุมแล้วไม่มีสิทธิ์เรียนเนี่ย
มัน มันไม่ใช่ คือมันเป็นสิทธิ์ของเด็กที่ต้องได้เรียนหนังสือ
แล้วมันเป็นเรื่องของทางกฎหมายว่าโรงเรียนมีหน้าที่ให้การศึกษากับเด็ก
แต่การที่บอกว่าต้องเปลี่ยนชุดให้เป็นชุดเครื่องแบบก่อน
ถึงจะมีสิทธิ์เข้าเรียนเนี่ยมันเป็นการรอนสิทธิ์เด็ก
ที่คุณแม่ไปแจ้งความเนื้อเนื้อเรื่องที่ใช้แจ้งความคือเรื่องอะไรคะ
รอนสิทธิ์ลูกถูกรอนสิทธิ์แค่นั้นเองค่ะ
รอนสิทธิ์การศึกษาถูกไหม อ่า ใช่ค่ะ
เคเคเนี่ยจริงแล้วชื่อชื่อภาพคำสัมภาษณ์อยู่ในทวิตเตอร์แล้ว
ใช่เทอมแรกค่ะเทอมแรกก็คือเรื่องสีผม
คุณครูบอกว่าทำไมถึงย้อมสีผมมาทำไมต้องทำสีผมอืม
ก็เลยส่งรูปภาพให้ดูว่าเฮ้ยเขาเป็นลูกครึ่ง
แล้วครูก็ยังมาทักทั้งเทอมอะค่ะ ว่าทำไมทำสีผม
แล้วคือวันแรกต้องบอกว่าพอวันแรกกลับมาจากโรงเรียน
ลูกบอกว่าแม่ย้อมดำให้หน่อย เขาไม่ไม่มีความสุขที่ไปโรงเรียนแล้วครูทัก
มอะไรลูก มหนึ่ง มหนึ่งครับ เทอมหนึ่งเลย
แล้วคือโดนทักตอนวันแรก ที่เข้าเรียนวันแรกเลย ตั้งแต่เดินเข้าประตูเลยครับ
เดี๋ยวนะคะคือผมเนี่ยที่วันนี้เรามานั่งคุยกันอันนี้ เค เค สี่
สีผมเนี่ยย้อมแต่ย้อมคือย้อมจากผมจริงมาเป็นสีนี้
คือน่าจะจางๆแล้วจากผมจริงที่เป็นน้ำตาลเป็นสีดำ
อันนี้น่าจะซีดกลับก็เริ่มกลับเป็นผมเดิมแหละผมจริงๆแล้ว
ผมเคเฮจริงสีอ่อนกว่านี้เหรอคะแม่ มันจะอมเขียวๆด้วยค่ะ
โทษนะคะเคเคอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้คือตาเขาสีน้ำตาลอ่อนด้วย
เพราะฉะนั้นสีผมเขาจะเนี่ยเขาจะแนวเนี้ยเพราะเขาเป็นลูกครึ่งใช่ไหมค

เวลาถูกทักนี่แปลว่าถูกทักว่าอะไรเคเคจำได้ไหม
ก็ถามว่ายอมสีผมหรือเปล่า

ก็ไม่ได้ยอมครับแล้วก็ประมาณนั้น
ครูพูดพูดว่าอะไรต่อไหมหรือว่าครูก็ไม่เป็นไร
ก็พยักหน้าแล้วก็แล้วเราก็เดินต่อไป

คือกลับบ้านมาลูกบอกว่าแม่แม่ย้อมผมให้หน่อย
บอกเฮ้ยย้อมทำไมครูทักทั้งวันเลยเขาไม่สบายใจ

ก็มันดูเด่นเกินไปครับว่า
จะโดนครูทักตลอดทั้งเทอมทั้งปีการศึกษาเลย
ไม่แต่ว่าที่ครูทักเนี่ยคือมันมันแปลกตาแหละใช่ไหมคะ

หรือทำไมจะต้องย้อมขอย้อมเข้มอะคะ
มันดูเป็นจุดเด่นเกินไปเพราะว่า
ไม่รู้ว่าหอวังเขาไม่ค่อยมีลูกครึ่งมาเรียนหรือเปล่าครูเลย
ไม่สังเกตว่าเป็นฝรั่ง
อันนี้ถามอันนี้พูดจริงใช่ไหมที่เราคิด
คือครูไม่ได้สั่งใช่ไหมคะแม่ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่ง
แต่ยิ่งกว่าคือความรู้สึกแม่บอก
เฮ้ยลูกมาขอย้อมผมดำบ้าหรือเปล่าประเทศนี้
คือคุณแม่รู้สึกว่าทำไมเขาต้อง มันเจ็บปวด
แต่ก็คุณครูคุณครูแค่ทักนะไม่ได้ไม่ได้สั่งซะหน่อย
ไม่ได้สั่งแต่เด็กมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแปลกแยก

รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเข้ามาในที่ที่แบบทุกคนไม่ต้อนรับเขาหรือยังไง

หรือว่าจริงทักแค่ช่วงช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์แรกป่ะลูก
ครับทักทั้งเทอมเลยครับเทอมสองก็ยังมีทักอยู่บ้าง
คือบอกคือบอกเขาว่าจดมานะลูกว่ากี่ครั้งที่ครูทักเรื่องเนี้ย
ไม่ต้องเถียงอะไรเลยจดไว้เฉย
เขาก็ติ๊กมาในสมุดเนี่ยว่าเทอมแรกเนี่ยสิบแปดครั้ง

ก็มีบ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช่คนเดิม
แต่ส่งรูปให้ครูประจำชั้นนะคะบอกคุณครูคะพกไว้เลยค่ะ
หรือยังไงก็แล้วแต่เพราะว่าเป็นรูปตอนเด็กว่าเขาเป็นฝรั่งนะ
อันนี้คือเรื่องคืออันนี้คือเรื่องไม่ใช่ข่าววันนี้หรอก
คือเป็นเรื่องส่วนตัว ของเขาที่เกิด ขึ้นตั้งแต่ตอนที่เข้าวัน แรกมหนึ่ง แต่ทีนี้ของวันนี้ เอ๊ะเดี๋ยวเคเคนี่เคเคอยากแต่งเองหรือเปล่าเนี่ยอยากอยากแต่งเองแล้วได้ปรึกษากับแม่ก่อนไหมว่าแบบ ใช่ใช่เรื่องใช่ ใช่ ใช่ อยากแต่งเองฮะก็ได้ปรึกษาครับ
บอกว่าเต็มที่เลย เออเอา ทำไมล่ะแม่คะเพราะว่าเขาเขาก็อย่าหาว่าอย่างนี้
เขาก็มีปัญหาเรื่องสีผมที่มันไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วทำไมแม่ให้เขาแต่งไปเวทไปอีก
เพราะว่านี่แหละมันคือจุด อับของการศึกษาไทยไงว่าต้อง ผมดำ
ต้องใส่ชุดนักเรียน แล้วมันช่วยอะไรขึ้นมา มันช่วยให้อะไรดีขึ้นมาได้บ้าง
ข้อแรกก่อนนะคะ คือจะบอกว่ามันเป็นการไม่มีระเบียบไม่อะไร
ลูกบอกสิว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนอะไรใครปล่อยใครเข้ามาในโรงเรียน

คือเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีเครื่องแบบก็จะคัดแยกนักเรียนจากคนปกติไม่ได้
แต่ว่า มันมีข่าวว่ามีคนแปลกหน้าที่ เข้ามาในโรงเรียนได้แล้วก็มาขโมย ไอแพด ของ
ของนักเรียนไป เฉย เลยทั้ง แล้วไหนไหนที่บอกว่าคัดแยกได้อะไร นักเรียน วง ดุริยางค์
อันนี้เกิดขึ้น ที่โรงเรียน เทอมที่แล้ว เมื่อเทอมที่แล้ว
คุณแม่เลยนี่ไม่ใช่เฉพาะเด็กตั้งคำถามแม่ตั้งคำถาม
ย้อนแย้งว่าคุณมีระเบียบเอาแต่ระเบียบของคุณคุณปล่อยใครเข้ามาก็ได้
แล้วเกิดเหตุขโมยอะไรกันเกิดขึ้นมันไม่โอเค
เดี๋ยวแล้วคือเคเคตกลงวันนี้เคเคได้เข้าห้องเรียนไหม

ครับเช้าครูให้กักอยู่ในห้องประชุมครับ
ก็บอกว่าถ้าเกิดอยากขึ้นไปก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
แล้วค่อยถึงจะให้ขึ้นอาคารเรียนได้
แล้วตอนบ่ายที่ได้เข้าคือเคเอาชุดไปเปลี่ยนเหรอ?

เพราะว่ามันดูเหมือนว่าสื่อจะหนักเกินไปแล้วสำหรับโรงเรียน
สื่อมาเยอะเกินไปแล้วเขารู้สึกอาย
แล้วพรุ่งนี้ยังไงเคเคเอาไงพรุ่งนี้

พูดกับพี่สองคนไม่พูดให้แม่ฟัง
ก็น่าก็ลองดูก่อนครับเผื่อว่า
มาทางนี้ค่ะอืมเสื้อแบบนี้ได้เข้าเรียนไหม
ได้ครับ ได้ได้ช่วงบ่าย วินวินคือของบดินเนี่ยก็มีข่าวออกมาค่อนข้างมากนะ
คือไม่ได้เข้าโรงเรียนหรือแค่ไม่ได้เข้าห้องเรียน

ก็ได้เข้าครับแต่ว่ากว่าจะได้เข้าก็เป็นช่วงบ่ายเลย
แล้วคุณครูให้เหตุผลว่าอะไรทำไมวินได้เข้าช่วงบ่าย
ก็คือเกิดจากการยื้อกันไปยื้อกันมาจนสุดท้ายแล้วก็ต้องมาประชุม
ในห้องประชุมกันว่า จะเอายังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ตอนแรกเลยที่ไปถึงโรงเรียนเขาก็บอกว่าถ้าไม่ได้แต่งชุดนักเรียน
ก็จะเรียกผู้ปกครองแล้วก็จะให้ไปเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนถึงจะให้ขึ้นห้องเรียนได้
แต่ว่าก็มีคนที่ไม่ยอมก็เลยยื้อกันไปเรื่อย

ก็โอเคครับยังไงก็ได้ เนอะหนิงลูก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
มายืนดูแล้วก็แบบอ่าเรียกครูห้องปกครองก็เรียกให้แบบว่าเออให้ไปห้องปกครองก่อน
นั่นแหละค่ะแล้วเขาก็บอกว่า เรียกเข้าไปแล้วให้พวกหนูไปนั่งรอหลายนาทีมากแบบเกินครึ่งชั่วโมงเลยอะค่ะแล้วก็
บอกว่า เออเนี่ยรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอผอมาแต่ผอก็ไม่มาอยู่ดีอะค่ะ อืมอ้าวแล้ววันนี้นักเรียนได้คุยกับ
ใครอะคะก็เป็นรองพอค่ะแล้วก็
ครูห้องปกครองด้วยค่ะอ่าแล้วสรุปได้ข้อสรุปวันนี้ว่า

เรียนโดยที่แบบว่ายังผิดกฎ
กฎระเบียบโรงเรียนอย่างเงี้ยครูอาจจะโดนเด้งได้ทำไมไม่เป็นห่วงครูกันบ้างเลย
อะไรแบบเนี้ยค่ะเขาพูดไปถึงเรื่องนั้นเลยอะค่ะ จริงจริงมันมีหลายประเด็นนะ
อะมาถึงมาถึงต้นอ้อค่ะต้นอ้อ ก็ต้นอ้อเต็มมาลูก ต้น ต้นอ้อได้เข้าเรียนไหมคะ
วันนี้ อ่าก็ได้เข้าเรียนในสามคาบสุดท้ายค่ะ อืมต้นอ้อโทรโข่งมาทำไมคะ
อ่าคือก่อนหน้านี้อะค่ะทางโรงเรียนคือเขาเห็นว่ามันมีแคมเปญหนึ่งธันวา
นัดกันแต่งชุดปรายเวทไปโรงเรียนทั้งประเทศเนาะเขาก็คงกังวลว่าจะมีเด็กแต่งชุดปรายเวทมา
เขาก็เลยให้ครูเนี่ยส่งลงลายกลุ่มห้องของของทุกระดับชั้นของทุกชั้นเนอะ
ว่าใครใส่ชุดปรายเวทมาจะไม่ให้เข้าโรงเรียนหนูก็เลยประกาศลงแอคโซเชียลส่วนตัวว่า
ก็ถ้าใส่ไปเวทแล้วไม่ให้เข้าโรงเรียนก็จะจัดม็อบหน้าโรงเรียนเลยค่ะก็น่าจะเป็นเหตุผลอีกส่วนหนึ่งที่เขาให้เข้าโรงเรียน
ต้นอ้อค่ะอันนี้อาจจะอาจจะฟังดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ผมสีผมที่เราเห็นน่ะ
ผมจริงหรือว่าเป็นวิกที่จะใส่วันนี้เฉย ไม่ไม่ใช่วิกค่ะคือหนูย้อมตั้งแต่ตอนช่วงปิดเทอมแล้วก็ไม่คิดว่าก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะย้อมกลับสักเท่าไหร่อะค่ะ
ก็คือสิ่งที่ทำตอนปิดเทอมก็คือกะจะใช้ตอนเปิดเทอมเลยอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีแคมเปญนะ ตอนนี้ไม่มีแคมเปญแต่หนูมีความรู้สึกว่ามันก็คือสิทธิในผมของเรา มันคือร่างกายของเรา
แล้วชุดล่ะชุดวันนี้ก็คือมามาตามแคมเปญหรือเตรียมไว้อยู่แล้วว่าจะใส่อย่างนี้มาตอนเปิดเทอม อ่า เอามาตามแคมเปญค่ะใช่
แล้วโทรโขงคือก็คือ ก็คือง่ายๆคือถ้ามีปัญหาจะใช้โทรโขงหน้าโรงเรียนเพื่อทำม็อบอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ค่ะ
แล้วตกลงต้นอ้อคุยสรุปได้ยังไงเพราะวันนี้ของสตรีมหาพุทธารามก็ไม่ใช่เบาเหมือนกันนะในทวิตเตอร์นะคะอ่ายังไงอะ
ก็ทางหนูก็ได้มีการอัปเดตเนาะเหตุการณ์แบบเรียลไทม์ใช่ก็เลยไปไกลขนาดนั้นด้วยใช่คือก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับรองผอค่ะ
แล้วก็ มีการพูดคุยว่าหาทางออกร่วมกันว่าโอเคเดี๋ยวเราจะลองทำ ประชุมมานั่งคุยกันมีทั้ง ผู้ปกครองมีทั้งคุณครูผอมีเด็กมาคุยว่าความต้องการของเด็กคืออะไร
แล้วเราหาทางออกร่วมกันว่ากฎนี้กฎนั้นมันยังควรจะมีอยู่ไหมหรือว่าเราจะลองทดลองให้เด็กใส่ชุดไปเวทมาโรงเรียนดีไหมอะไรอย่างนี้
แล้วสรุปวันนี้คนที่แต่งปรายเวทได้เข้าเรียนไหม
ได้เข้าเรียนค่ะแต่ว่าก็ในช่วงท้ายเกือบจะเลิกเรียนแล้ว
คุณผู้ชมคะคือจริงแล้วเราได้ติดต่อทางทาง ภูมิในการของทางหอวังนะคะแล้วก็ทางบดิน
ซึ่งก็เป็นสองโรงเรียนที่มีชื่อขึ้นมาค่อนข้างมากในสื่อนะคะ
แล้วก็จริงก็จริงพอโรงเรียนหอวังคือย้ายมาจากสารวิทยาถูกไหม
คือก็แต่ว่าไม่ได้สักท่านเลยนะคะเพราะว่าก็ ติดประชุมนะคะแล้วก็ไม่สะดวกต่างเหล่านี้
แล้วก็ส่วนคนในกระทรวงเนี่ยนะคะส่วนใหญ่จะมีมีงานของกระทรวงที่ติดเวลาตอนนี้ของรายการไม่ได้
แต่ว่าเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับเลขาสพเพิ่งคุยกันได้ก่อนเข้ารายการเดี๋ยวสัมภาษณ์เลขาสักครู่ค่ะ

ท่านจะให้สัมภาษณ์นะคะท่านเลขาสพฐนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราต่อสายระหว่างโฆษณาเนี่ย
เลขาของเลขาสพฐนะคะบอกว่าขอรวบรวมข้อมูลก่อนขอเลื่อนไปก่อนในการให้ให้สัมภาษณ์นะคะ
ไม่เป็นไรงั้นเราก็กลับมาคุยกันในรายการก็แล้วกัน
ไหนเมื่อสักครู่นี้ดิฉันเร่งจังหวะคุณก็เลยจบเร็วดิฉันขอกลับไปที่ทางต้นอ้อค่ะ
ต้นอ้อคือเอาอย่างนี้นะคะ อันนี้มองแบบ เอามองแบบผู้ใหญ่แบบไม่ชอบเลยนะ
มองแบบสายตาไม่ชอบเลยนะคือถ้าคุณแต่งไปเวทประมาณวิน
ทำไมวันนี้เราต้องแต่งขนาดนี้คือเราไปสุดขนาดนี้เพราะเราอยากแต่งอย่างนี้
หรือเราไปสุดขนาดนี้เพราะต้องการแสดงสัญลักษณ์เฉพาะวันนี้ที่ที่ชัดเจนคะ
ต้องขอแจ้งก่อนเลยว่าปกตินี่หนูก็แต่งตัวแนวนี้อยู่แล้ว
แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ควรที่จะสามารถทำได้
ในการแสดงออกถึงเสรีภาพของตัวเองแล้วก็สิทธิในตัวเรา
หนูไม่รู้สึกว่ามันจะทำให้เพื่อนอิจฉากันเปรียบเทียบกัน
ต้นอ้อทำผมอย่างนี้ต้นอ้อมีมีสร้อยแบบนี้ใส่เสื้อแบบนี้
ในขณะที่เพื่อนคนอื่นอาจจะไม่ได้มีมากพอที่จะซื้ออุปกรณ์ต่าง

ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นระหว่างเพื่อนเหรอ
หนูมองว่าสิ่งนี้หนูเจอคำถามนี้ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเลยค่ะ
ขอโทษที่พี่ถามถึงตอนเย็นนะคะ ตอบว่า คือมันเป็น
มันเป็นมายาคติของสังคมด้วยค่ะ
ที่มองแทนเลนของคนอื่นว่าเขาต้องการแบบนั้นแบบนี้ค่ะ
หนูมองว่าการได้ใส่ชุดปรายเวทในโรงเรียน
ทั้งที่เราก็มีปกติเราก็มีการใส่ชุดปรายเวทในเวลาปกติอยู่แล้ว
มันก็มันก็ดีกว่า
ถ้าสมมุติมีเพื่อนที่แบบเขาก็อยากแต่งต้นอ้อ
แต่ว่าเขาไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีเผื่อไว้ให้กับการซื้อสิ่งต่างเหล่านี้
คือมันไม่ดีกว่าเหรอที่ต้นอ้อกับเพื่อนจะมาอยู่ในเครื่องแบบ
แล้วก็แบบไม่ต้องเปรียบเทียบกันว่าวันนี้โบใครสวยกว่ากัน
วันนี้มีสร้อยไหมมีกำไรมีเข็มขัดไหม
ไม่คิดว่าอย่างนั้นมันดีกว่าระหว่างเพื่อนฝูงเหรอคะ
คือจริงมันเหลื่อมล้ำตั้งแต่ ชุดนักเรียน
กางเกงสีฟ้ากางเกงสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ
หนูมองว่าการที่เราให้นักเรียนใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันหมด
มันเหมือนการซุกปัญหาไว้ใต้พรมอะ
มันมีเด็กกี่คนแล้วในประเทศเราสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้งที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
แค่เพราะว่าไม่มีเงินที่จะไปซื้อชุดนักเรียน
อย่างนี้ค่ะมันมันเหลื่อมล้ำด้วยตัวของมันเองเครื่องแบบนักเรียนนะคะ
คือเรียนเข้าใจเรื่องความชอบนะคะแต่เนื่องจากสองคนนี้นั่งใกล้กัน
สมมุติว่าเพื่อนแต่งเต็มอย่างต้นอ้ออย่างเงี้ยหนิงไม่รู้สึกว่ามันจะแบบ
ไปกันใหญ่เหรอลูกระหว่างเพื่อนอะ จริงจริงครั้งแรกที่หนูเจอต้นอ่อน
หนูรู้สึกแบบว่าหนูชอบชุดเขาแบบเขาเป็นสไตล์ของเขาดี
หนูว่าหนูไม่ได้รู้สึกแบบว่าอิจฉาที่แบบว่าเขาแต่งตัวสวยอะไรแบบนี้
คือหนูบอกว่าถ้ามีเพื่อนที่แต่งตัวได้แบบว่าสวยกว่าหนู
ก็หนูก็จะชมเขานะคะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเออสไตล์ของเขาอะจริง
ของหนูก็แบบเออถ้าไปเวทหนูก็ใส่ชุดธรรมดาที่หนูสบาย อืม
หรืออาจจะแต่งหน้าบางวันหนูอาจจะแบบชอบแต่งหน้าสไตล์นี้ขึ้นมา
ก็จะแต่งแบบนั้นก็ได้ค่ะอืมแต่ถ้าเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนที่
คือคือหนิงมีสไตล์ของหนิงหนิงก็จะไม่รู้สึกว่าหนิงจะต้องเป็นเหมือนต้นอ้อหรือเท่าต้นอ้อ
แต่ถ้ามีเพื่อนที่สมมุติเป็นหนิงในวันที่อยากแต่งเหมือนต้นอ้อ
แต่แบบเราไม่มีอะเราไม่มีเหมือนเขาอะมันไม่ทำให้รู้สึกมันแบบมันมีปมสำหรับเพื่อนคนที่ไม่มีเหรอลูก
ถ้าหนูเป็นเพื่อนอ่าร่วมร่วมห้องกับต้นอ้อหนูก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยแกขอคำแนะนำในการแต่งอะไรอย่างนี้ได้ไหมแบบว่ามีงบประมาณเท่าเนี้ยจะสามารถแต่งแบบ แกได้ไหมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแบบเพื่อน กันหนู ว่าคุยกันได้อยู่แล้วอะค่ะ มัน อ๋อ อ๋ออ๋อเออเออ อ่า

บอกว่าเครื่องแบบนักเรียนไม่ได้ทำให้นักเรียนปลอดภัยเลยฮะถ้าอย่างจะเห็นข่าวว่าแบบ ก็มีการ ล่วงละเมิดทางเพศการคุกคามทางเพศทั้งทั้งที่เด็กคนนั้นอยู่ในโรงเรียนและใส่ชุดนักเรียนแท้ๆแล้วที่แย่กว่านั้น
คนที่ ทำอะไรแบบนั้นก็คือคนที่เป็นครูที่อยู่ในโรงเรียนด้วยซ้ำหรืออันนี้อันนี้อยากจะขอพูดหน่อยว่า ถ้าเป็น keyword ในเว็บหนังอะไรแบบนั้นนะฮะมันก็จะมี keyword เกี่ยวกับชุดนักเรียน ก็คือคนในสังคมส่วนหนึ่งก็จะ sexualize ชุดนักเรียนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว นั่นนั่นแปลว่ามันไม่ได้
ปลอดภัยเลยแต่มันยิ่งอันตรายกว่าเดิมด้วยซ้ำ คุณแม่คุณแม่อ่าคุณแม่เป็นเป็นเป็นคุณแม่เนอะคุณแม่คิดยังไงกับที่คนบอกว่าชุดนักเรียนทำให้ ทุกคนปลอดภัยกว่า แล้วจะมีคอสเพลย์ใส่ กระตุ้นอารมณ์ทางเพศทำไมวะ

ใช่ไหมคะ ว่าเด็กที่ไปถือป้ายว่าถูกคุกคามทางถูกครูทำอะไรเนี่ยใช่นักเรียนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้

คุณครูไม่ได้ถามถึงสีผมของเคเคบ่อย
เคเคจะรู้สึก อึดอัด

ก็ใส่อยู่ดีแหละครับเพราะมันเป็นการแสดงออก
ในทางเสรีภาพการแต่งกายของเรา
เพราะฉะนั้นคือตอนนี้คือไม่ได้มาจากอารมณ์โกรธ
หรือว่าเก็บกฎที่คนถามเรื่องสีผมไม่เกี่ยว
ปสามเขาเคยถามว่าแม่ทำไมเด็กผู้ชายต้องตัดผมสั้น
แม่ก็บอกว่าอ๋อรักษาความสะอาดมั้งลูก
แล้วเขาก็เลยถามว่าอ้าวผู้หญิงไม่ต้องสะอาดเหรอแม่
เดี๋ยวตีเลยถามทำไมอย่างนี้เนี่ย
ถามตอนปสามเหรอ ปสามยังเด็กๆน้อยอยู่เลย

แต่เขามีความสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายผมสั้นผู้หญิงผมยาวได้
เอาผู้ชายผู้ผู้ชายต้องสะอาดผู้หญิงไม่ต้องสะอาดหรือยังไง คือคุณผู้ชมคะแคมเปญเนี้ย
มันเริ่มวันนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำถูกไหมเริ่มวันนี้หรือว่าแค่วันนี้ เริ่มวัน นี้ฮะ เริ่มวัน นี้ดีกว่าค่ะ อะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวถามพรุ่งนี้ถามคนนี้ก่อนเลยถามคนนี้ก่อนเลยพรุ่งนี้คุณเอายังไง

คุณผู้ชมคะเราแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราพยายามติดต่อทาง
โดยเฉพาะที่บดินเดชาแล้วก็หอวังนะคะ
เรียนกลับมาเราเหลือเวลาไม่เยอะเอาแค่พรุ่งนี้เลย
คุยกันสองคน เอาไงพรุ่งนี้
ก็ อาจจะใส่ไปครับเพราะตอนนี้มันไม่เกี่ยวกับว่า
ต้องการใส่ชุดปรายเวทไปโรงเรียนแล้วเพราะว่า
แคมเปญนี้มันก็คืออยากใส่อะไรก็ใส่ได้ใส่ชุดนักเรียนก็ได้ใส่อะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่ว่าถ้าใส่ชุดปรายเวทเนี่ยมันก็ควรให้เข้าเรียนอยู่ดี
เพราะว่าเรามีสิทธิ์ในการเรียนเท่ากันพรุ่งนี้ก็น่าจะใส่ไป
แต่วันนี้คุณใส่ไปคุณก็มีปัญหานะ พรุ่งนี้กลับมาใส่ชุดนักเรียนก่อนไหม
ไม่ครับก็สู้มาแล้วก็สู้ให้สุดไปเลย
ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็แบบเออมีแจ็คเก็ตคุมสักตัวอย่างนี้ได้ไหม
ก็กฎโรงเรียนมันก็ให้อยู่แล้วมันไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่

พรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียนไปก่อนแล้วเดี๋ยววันถัดไปค่อยใส่ชุดปรายเวทเอาไหม

ผมอาจจะลองนัดกับพี่ๆที่ใส่ชุดไปรเวทมาวันนี้ดูครับ
อ่าก็คือดิฉันไม่ควรจะยุ่งกับเรื่องของคุณ
แม่ขออนุญาตยังไม่ถามคุณแม่อยากฟังเด็กเขาล้วนเลยนะคะ
ไปที่ต้นอ้อค่ะต้นอ้อพรุ่งนี้ต้นอ้อยังไง
ถ้าวันนี้เต็มเต็มขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้หนูเอาไงลูก
คือวันนี้หนูต้องไม่ทราบว่าหนูแจ้งไปก่อนหรือยังว่าวันนี้หนู โดนหักคะแนนพฤติกรรมไปสี่สิบสามคะแนนค่ะ
ซึ่งขาดอีกแค่เจ็ดคะแนนหนูก็จะโดนทัณฑ์บนแล้ว แล้วถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะถึงขั้นไล่ออก
แต่หนูก็ยังยืนยันว่าที่จะทำแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อไป
อ่าใส่เสื้อกันหนาวทับ ตลอดเลย ใส่ชุดนักเรียน

ก็จะเป็นเชิงสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีเดี๋ยวก็ต้องมีการพูดคุย
ภาคีในโรงเรียนว่าโอเคเดี๋ยวเราจะจะทำการแสดงเชิงสัญลักษณ์ที่ใส่ชุดไปเวทนี้
ในวันไหนของเดือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมอะเดี๋ยวก่อนที่จะวนมาเพื่อนเพื่อนคนอื่นค่ะต้นอ้อมีอะไร
อยากสรุปความให้เข้าใจการแสดงออกของพวกหนูไหมหรือมีประเด็นอะไรที่หนูอยากจะพูดถึงเนี่ย
เรื่องเนี้ยที่คนเขาก็ตั้งคำถามกับพวกหนูไหม โอ้ยมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงมากเลยค่ะ
ก็ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์หรือว่าอาจารย์นิด้าเนี่ยค่ะ

หนูไม่แน่ใจว่านี่คือทัศนคติของความเป็นผู้ใหญ่จริงเหรอคะ

ก็ ในทวิตเตอร์ก็มีเด็กก็มีการตั้งคำถามว่า
ก็ขอบคุณที่กล้าที่จะสอนหนูก็สอนเก่งก็เก็บไปแก้นิสัยตัวเองก่อน

เอาเท่านี้นะลูกเนาะอาจารย์ไม่ได้นั่งอยู่ด้วยเนาะ ค่ะค่ะเอามา อ่าหนิงพรุ่งนี้หนิงเอาไงคะที่สาระ อ๋ออ๋อค่ะ ของสาระ
เขาบอกว่าคือในวันนี้คือเขาบอกว่าให้แค่วันนี้วันเดียวค่ะเขาบอกว่าวันนี้อนุโลมแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มีอีกอะ
หนูว่าต้องอาจจะต้องโดนอะไรสักอย่างแน่ค่ะ
เพราะวันนี้เขาก็พูดแบบวนไปวนมาอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วหนูแล้วเอาพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เช้าหนิงแต่งตัวยังไง

ถ้าหนูหนูก็คงต้องใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นหนูก็อาจจะมีปัญหากับที่บ้านด้วย
แต่ก็อาจจะต้องใส่ชุดเสื้อกันหนาวที่บอกว่า
แสดงเชิงสัญลักษณ์ไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ที่บ้านรู้ไหมวันนี้ว่าวันนี้เราแต่งแบบนี้ไปโรงเรียน

แต่ก็เพิ่งมาถอดออกตอนถึงโรงเรียนแล้วค่ะ

เพราะว่าครูเขาบอกว่าต้องโทรหาผู้ปกครองนะ
ว่าผู้ปกครองรับทราบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

วินวินเอาไงครับลูกพรุ่งนี้

ก็ถ้าแต่งพรุ่งนี้ก็อาจจะมีปัญหามากกว่านี้มากกว่าวันนี้ได้

ให้อยู่ในบริเวณนั้นนะฮะแต่มันคือการขังเลยแบบ

ต้องมีคนเดินตามไปจนถึงหน้าประตูห้องน้ำ

ก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรมากกว่านี้อีกไหม

ก็ยอมก็จะโดนอะไรก็เอา

ก็คือเดี๋ยวยังไงต้องคุยกับเพื่อนก่อน
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะแต่งชุดนักเรียน

หรือถ้าเพื่อนยังส่วนใหญ่

ของหนูตอนนี้จะเป็นภาคี
ของนักเรียนนะคะที่เป็นการรวมตัวของนักเรียน

ก็อาจจะมีการนัดกันแต่ง

เดือนละสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะเราก็มีข้อเสนอว่างั้น
เดี๋ยวเรามาลองทดสอบไหม
ว่าแต่งไปเวทไปโรงเรียนมันก็

ที่เขาเข้ารักษณะนี้ว่าเออลองร่วมกันซิ

ได้ไหมใช่ไหมคะอะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอมาปิดท้ายที่คุณแม่คุณแม่คือคือ
อย่างนี้นะคะมันอาจจะมีลักษณะสองแบบคือหนึ่งการการที่เขาแสดงออกเชิง
สัญลักษณ์แบบนี้นอกเหนือจากกรณีอาจจะมีปัญหากับโรงเรียนแล้วเนี่ยบางคน
ก็คงมีความไม่เห็นด้วยกันกับผู้ปกครองด้วยแม่ฐานะผู้ปกครองที่ก็อาจจะ
เรียกว่าเห็นด้วยก็ได้นะก็เต็มนะวันนี้ถึงพาลูกไปแจ้งความเนี่ยนะคะ
คือทำไมแม่ถึงมีวิธีคิดขนาดนี้ได้ทั้งทั้งที่แม่ก็เลือกให้เคเคไปเรียนใน
โรงเรียนที่ใส่เครื่องแบบตั้งแต่แรกแล้วอะค่ะ คือ ไม่คิดว่ามันจะชั่วร้ายขนาดนี้ไง
ความเครื่องแบบหรือไม่เครื่องแบบลูกควรต้องตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยอยากไปโรงเรียน
หยิบอะไรมาใส่คือได้ไปเรียนหนังสือมันคือข้อนี้มันไม่ใช่ว่าต้องใส่ชุดนี้ถึงจะได้เรียนหนังสือไม่ใช่
นึกออกไหมคะจะใส่อะไรก็ได้โรงเรียนก็ต้องไม่มีปัญหา สมมุติว่าวันนั้นมีพละ แล้วเด็กใส่ส้นสูงไป
เขาก็จะได้รู้โทษของตัวเองว่าใส่ส้นสูงมาเรียนภาระไม่ได้เดี๋ยวเด็กเขาเรียนรู้เองครูก็สอนครูมีหน้าที่สอน
แต่ไม่ใช่บอกเฮ้ยห้ามไอ้นี่ห้ามไอ้นี่ห้ามเพราะไม่งั้นจะไม่ได้เรียนอันนี้มัน มันไม่ใช่วิถีของคนที่จะมีอารยะค่ะ อืมค่ะอะเป็นตัวแทนคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คิดแบบหนึ่งนะ คะเอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราไม่ได้สายของทางโรงเรียนหรือว่าทางหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลจริงๆนะคะแต่ว่ายังไงขอบคุณสำหรับมุมมองมากส่วนผู้นี้จะเป็นอย่างไรเราก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเท่าที่ฟังก็คือบางส่วนอาจจะกลับไปใส่หรือบางส่วนเขาจะไปคุยกันก่อนว่าเขาจะแสดงออกแบบไหนนะคะแต่ว่าวัน ค่ะ
เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่มาเล่าให้ฟังนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ